ความคืบหน้าคดีที่หญิงสาว
ที่เป็นพนักงานเชียร์เบียร์
หรือว่าสาวประชาสัมพันธ์ของร้านอาหารแห่งหนึ่งนะครับ
ที่ไปแจ้งความบอกว่า
คืนวันที่ยี่สิบสามธันวาคมที่ผ่านมา
เลิกงานแล้วเนี่ยก็ติดรถเพื่อนที่ทำงานที่เดียวกันกลับบ้าน

ก็ไม่มีอะไรนี่ลักษณะท่าทางก็ดูไม่มีอะไรที่ไม่น่าไว้วางใจ
บ้านก็ใกล้กันด้วยเป็นทางผ่านของบ้านผู้ชายเขาด้วย
ไปถึง ซอยหมู่บ้านจอดรถแล้วก็จะข่มขืน ก็เลยไว้ใจ ค่ะ
คือเธอบอกว่ารอดมาได้เพราะว่า
ผู้ต้องหาเนี่ยผู้ชายคนนี้เนี่ยเห็นว่าเธอมีประจำเดือน
ค่ะเพราะ ผู้ต้องหาคือพยายามถอดกางเกงเธอแล้ว ถอดแล้ว ก็เลยใช่
แล้วเห็นว่าเธอมีประจำเดือนก็เลยปล่อยเธอไป
ปล่อยลงจากรถก็ไปแจ้งความนะครับ
เมื่อวานนี้เราเล่าเหตุการณ์ให้ฟังแล้ว
หญิงสาวผู้เสียหายก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังแล้วนะครับทุกผู้ชมครับ
และวันนี้ครับตำรวจสนหนองแขม
สามารถไปจับกลุ่มผู้ก่อเหตุได้นะครับ
ชื่อว่านายปรัชญากองเกิดทองหรือว่า
ในดักนะครับอายุยี่สิบหกปีนะครับ
ก็เป็นชาวจังหวัดนครปฐมไปจับได้แถวริมถนนเพชรเกษมแปดสิบเอ็ดนะครับ
คือคดีนี้หลังจากที่ผู้เสียหายแจ้งความ
ตำรวจสนหนองแขมก็ไปขอหมายสารเอาไว้นะ

เป็นขออนุมัติหมายจับเอาไว้ในข้อหา
ข่มขืนกระทำชำราวผู้อื่นโดยขู่เข็นด้วยประการใด
และข้อหากระทำอนาจารย์แก่บุคคลอายุกว่า สิบห้า ปี
โดยหญิงสาวที่เป็นผู้เสียหายเนี่ย
บอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่ หมู่บ้านของเธอนะครับ
หลังจากที่เลิกงานจากร้านแถวย่านพุทธมนตรสายห้านะครับ

แต่ทีนี้ผู้ต้องหานายปรัชญาเนี่ย

เป็นช่วงหลังเลิกงานทั้งตัวเขาแล้วก็

ต่างก็ดื่มสุราจนเมาด้วยกันทั้งคู่

เพราะว่าเห็นเป็นพนักงานร้านเดียวกัน
แต่พอมาถึงที่บริเวณหน้าบ้านของฝ่ายหญิง
รับว่าตนเกิดอารมณ์ทางเพศ
ก็เลยพยายามที่จะเปลื้องผ้าแล้วก็ปลุกปั้มเขา

เขาไม่ยอมก็แต่ก็พยายามนะครับ
ที่สุดแล้วยืนยันว่ายังไม่ได้ข่มขืน
อ้างว่ายังไม่ได้ข่มขืนนะครับ

ก่อนที่จะถูกตามจับกลุ่มตัวได้ในวันนี้

เพราะว่าตัวคนร้ายก็ล็อกประตู

ตำรวจก็พาไปโรงพยาบาลสิริราชแล้ว
ก็ไปตรวจดูร่างกายว่าบาดเจ็บยังไงบ้าง อ่า
คือถึงแม้ว่าจะไม่ได้ข่มขืน
แต่ว่าพฤติกรรมเนี่ยมันน่ากลัวไง